ช่วงนี้เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ

มันควรเป็นไหมโรคนี้?

เพราะว่ามันเกิดจากกรณีของอธิบดีผู้พิพากษานะ
ที่ไม่ยอมให้ตำรวจของนครศรีธรรมราช
เขาตรวจใบขับขี่เนี่ยนะครับ

วันนี้ก็ขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน
ให้สอบจริยธรรมอธิบดีเพื่อนโชค
ศรีสุวรรณบี้กำหนดโทษ
สิบตำรวจตรีเก็บตัวปิดปากสนิท
คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปที่เริ่มบานปลายเหมือนกัน
สำหรับกรณีที่ใครปล่อยออกมานะครับ
ให้มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบ
นั่นคลิปนั้นผ่านพ้นไปกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แต่คราวนี้มีคลิปโรคเบ่งระบาดมาอีกหนึ่งคลิปแล้ว

เป็นผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นทนาย
ถูกตำรวจเรียกให้จอดขอตรวจใบขับขี่
และที่สำคัญคือให้เป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่เป่าเลยนะครับ
บอกผมมีงานผมรีบผมไม่ผิดผมไม่วัดผมไม่ไปสอนอ

ไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับว่า
ตอนนี้เขาแชร์กันแล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่ายังไงครับ
ไปดูคลิปฮะ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาก็ต้องให้ความร่วมมือพี่ลองเป่าดูได้ไม่เกินพี่ก็กลับบ้านแค่นั้นแหละนะ ผมไม่เป่า ไม่เป่าพี่จะโดนจับ
หาปฏิเสธการเป่านะ งั้นไม่เป็นไรงั้นพี่ไปนั่งโต๊ะ พี่ปฏิเสธการเป่าพี่พี่ไปนั่งที่โต๊ะเลย เอาข้อหามาเลย แจ้งมาเลยไม่เป็นไร ไม่ผิดอะคุณแจ้งมาก่อน
เดี๋ยวไม่ได้อยู่กันทั้งคืนเอาเนี่ย ได้ครับได้ไม่เป็นไร ทำไมพี่
พี่พี่เป็นทนายพี่พูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะ ใช่เราจะรีบไปเรา

มาพี่พี่ งั้นพี่เชิญ เชิญเชิญที่โต๊ะเชิญที่โต๊ะ ไม่เป่าหรอกเอาแจ้งข้อหามาแจ้งเลย ไปเสร็จเลย ไม่ไปอะมามาครับผม

เรียกตรวจแอลกอฮอล์ของผู้ชายคนนี้

ทำให้ชายคนนี้ก็โวยวายแล้วก็บอกว่าก็ยอมให้ตำรวจจับนะ

และมีพฤติกรรมพูดจาหยาบคายแจกของลับนะครับ
รวมถึงยังขู่ว่าจะฟ้องกลับเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ด้วยนะครับ
ความยาวประมาณสองนาทีกว่านะครับ
ภายหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นในพื้นที่สนตลิ่งชัน
ก็เลยสอบถามไปยังผู้กำกับสนตลิ่งชัน

คราวนี้เป็นภูมิกับพันธ์ตำรวจเอกสุวรส
โชธกาญจนรัศมีนะครับ
เปิดเผยว่าเบื้องต้นจากการสอบถามข้อมูล
พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคม
โดยตำรวจจราจรกลางได้ตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล

ควบคุมตัวชายที่อ้างว่าเป็นทนายความ
ส่งให้พนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน
ดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับและขัดขืน

เพราะว่าตำรวจที่ตรวจผู้ชายคนนี้

บอกว่าถ้าคุณขัดขืนการตรวจ
ก็เท่ากับคุณยอมรับว่าคุณดื่มแล้วขับ
คือต้องบอกก่อนว่า คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว ข้อกฎหมาย

สามารถปฏิเสธไม่ขอเป่าได้นะ
อันนี้ตามกฎหมายอนุญาตให้ไม่เป่าได้
แต่ก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เขาอนุมานได้เลยเหมือนกันว่า
การที่คุณไม่ให้ความร่วมมือและไม่ยอมเป่า

ก็ให้สิทธิ์เจ้าหน้าที่ในการสันนิษฐานแบบนั้นได้เหมือนกัน
แล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดเหตุไงมันช่วงกลางดึกมาก
คือคืนวันที่เก้าต่อเนื่องวันที่สิบพฤษภาคมแล้ว
ตำรวจบกจรตั้งด่านตรวจวินัยจราจร
อยู่บริเวณช่องทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนานี
แขวงชิมพีที่เขตตลิ่งชันนะครับ
หลังจากชายคนดังกล่าวถูกจับแล้วก็ถูกปล่อยตัวไป
ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกลับนะ
กับตำรวจชุดจับกลุ่มในข้อหากักขังหน่วงเหนียว
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจสนตลิ่งชันอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เตรียมเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
ตำรวจเขาก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของประชาชน
ที่จะฟ้องร้องกลับได้นะครับ
ด้านพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกาจินตกานนท์

ก็เปิดเผยเรื่องนี้เหมือนกันนะครับกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึ่งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของกองบังคับการตำรวจจราจร

คือในวันดังกล่าวตั้งตามปกติ
และถูกต้องตามกฎหมาย
พร้อมยืนยันว่าตำรวจชุดปฏิบัติงาน

ตามกระบวนการและขั้นตอนของกฎหมาย
แม้ว่าจะมีผู้อ้างตัวและไม่ยอมปฏิบัติ
ตามที่เจ้าหน้าที่ได้บอกนะครับ

บุคคลใดขัดขืนไม่ยินยอมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ให้เสมือนเป็นผู้กระทำความผิด
จากนั้นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ควบคุมตัวทันที
แต่กลับมีปัญหาตามเหตุการณ์ที่เผยแพร่ทางโลกโซเชียลนั่นแหละนะครับ
ขับขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ซึ่ง เรื่องของการที่ผู้ชายคนนี้พูดจาไม่เหมาะสมและไม่สุภาพ
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่าเป็นการดูหมินเจ้าพนักงานหรือไม่
พิจารณาแจ้งข้อหาตรงนี้เพิ่มเติมด้วย
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องพิจารณาในรายละเอียดให้แน่ชัดก่อนนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจจราจรก็บอกว่า
ผู้ใต้บังคับบัญชาตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลอย่างโปร่งใสเคร่งครัด
ให้ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐาน
หากพบผู้กระทำผิดจะสามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่
พร้อมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานส่งพนักงานสอบสวน

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชันก็แจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้เรื่องของการโดนแจ้งความกลับเนี่ย
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจสนตลิ่งชัน
การรวบรวมพยานหลักฐานต่างในการแก้ต่างด้วยนะครับ
เรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถ่ายคลิปเอาไว้
และตอนนี้มันมีการถูกออกมาเผยแพร่แบบนี้
ก็มีประชาชนบางส่วนก็มองว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย

จะต้อง พิจารณากันอย่างไรต่อนะครับ